พาคุณผู้ชมเข้าคาเฟ่ที่ญี่ปุ่นกันหน่อยดีกว่านะคะ
เพราะว่าที่นั่นเขาจะมีคาเฟ่แปลกคาเฟ่แมวคาเฟ่งูใช่ไหมคะ
คราวนี้เขาเปิดตัวใหม่คุณผู้ชมเป็นคาเฟ่ชาวพุทธนะคะ
ก็คือเป็นร้านกาแฟร้านอาหารที่มีการตกแต่งร้านอะไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
น่าชมแค่ไหนให้ดูกันก่อนนะคะ นี่แหละชื่อว่าคาเฟ่เทระ เทระแปลว่าวัดค่ะ
ซึ่งที่แห่งนี้นะคะดูผิวเผินก็ดูเหมือนไม่ต่างอะไรจากคาเฟ่ทั่วไปที่มีบริการอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่
ให้ทานในบรรยากาศสบายๆแต่เอกลักษณ์หรือว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ
ของประดับตกแต่งร้านที่เต็มไปด้วยสิ่งของเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานั่นก็คือพระพุทธรูปนะคะ
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมที่ไปใช้บริการนะคะ
ยังที่จะสามารถเรียนร้อยลูกประคำเรียนอ่านภาษาสันสกฤต
แล้วก็ยังสนทนาธรรมกับพระสงฆ์ได้อีกด้วย
เข้าไปที่นี่ได้ซึมซับบรรยากาศเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ชาวพุทธในญี่ปุ่นห่างไกลวัดวามากขึ้นเรื่อย
ที่คนยุคใหม่จะเข้าวัดไปฟังเทศฟังธรรมก็เป็นเรื่องยากขึ้น
จะเข้าวัดก็ต่อเมื่อจะมีพิธีศพหรือว่ามีเทศกาลสำคัญอย่างปีใหม่เท่านั้น
ก็เลยหวังว่าคาเฟ่แห่งนี้จะทำให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจธรรมะ
หรือว่าใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามากขึ้นนะคะ
แต่ถึงแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นคาเฟ่สำหรับชาวพุทธ
แต่ที่นี่เขาก็ยังเสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟอาหารพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เป็นชาบูให้ทานกันอยู่
เพราะพระสงฆ์ในญี่ปุ่นบางนิกายอนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์ได้
เนื้อสัตว์ได้แต่งงานได้มีครอบครัวได้มีรถได้ครอบครองทรัพย์สมบัติได้นะ

เหมือนบ้านเราก็แตกต่างกันตามความเชื่อนะคะ
ส่วนร้านนี้นะเขาตั้งกลุ่มเป้าหมายเอาไว้ว่าเป็นผู้หญิงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีขึ้นไป
ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการส่วนใหญ่นะคะ
และตั้งแต่เปิดให้บริการมาเนี่ยเจ้าของร้านก็บอกว่าได้รับความสนใจมาก
สามารถที่จะเปิดให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ตั้งเอาไว้ว่าจะเปิดทั้งหมดนะคะไม่ต่ำกว่าสิบสาขาก่อนที่เขาจะตาย
เจ้าของร้านบอกอย่างนี้เพราะอะไรเขามีปณิธานนะเขามีแพชชั่นนะ
บอกว่าอยากจะให้คนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานั้นมีมากขึ้นเรื่อย
เพราะคนที่นับถือศาสนาพุทธในญี่ปุ่นปัจจุบันนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา
เขาก็เลยหาวิธีกระตุ้นยังไงก็ได้
คือจริงก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มาผสมผสานแล้วก็มาทำให้มันลงตัวนะ
คุณลองคิดดูสิวัยรุ่นญี่ปุ่นบางทีเขาก็จะไปนั่งกินชากินกาแฟอะไรอย่างนี้
ทีนี้เขาก็เลยเอาความเป็นแบบพระพุทธศาสนามาผสมในร้าน ค่ะ
ส่วนก็เป็นชินจูกุไปชิบูย่าไปช้อปปิ้งตามโตเกียวโอซาก้า
กำลังนั่งนึกว่าบ้านเรามีแบบนี้ไหม

แต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราก็ต้องดูเรื่องของเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยใช่ไหม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันความเชื่อไม่เหมือนกัน